ต่อกันเลยละกันคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของ
ม่ายสาวกระดังงานลนไฟมาเช่าวัฒนภาณิชย์
การเวลาทำอะไรผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลยจริง
ยังคงสวยเสียตลอดกาล
ล่าสุดเธอโดดมารับงานพรีเซนเตอร์
ค่ายดังย่านลาดพร้าวค่ะ
ใช่ค่ะทำให้หลายคนเกิดความสงสัยว่า
เธอจะหันหน้ามาซบอกคู่แข่งหรือเปล่า
ที่สำคัญมีกระแสแว่วออกมานะคะว่า

มูลค่าถึงเจ็ดหลักเลยนะคะคุณผู้ชม
ไม่เชื่อไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ

สำหรับมายสาวพราวเสน่ห์มาช่าวัฒนภาณิชย์
แม้ว่าอายุจะย่างเข้าหลักสี่แล้ว
แต่ความฮอตก็ดูเหมือนจะแซงหน้าคนดังรุ่นลูกหลายต่อหลายคน
ล่าสุดสร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิง
ในฐานะพรีเซนเตอร์สินค้าความงาม
เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อค่ำวันนี้
รวมกับตายเพ็ญพักและเจมส์เรืองศักดิ์
ซึ่งการตัดสินใจมาร่วมงานต่างค่ายครั้งนี้

ว่าดีว่าตัวแม่ได้รับค่าเหนื่อยในฐานะพรีเซนเตอร์

โดยมาช่าก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับงานนี้
ว่าสามารถทำงานร่วมกับทุกค่ายได้ไม่มีปัญหา

สาวมาช่าอุบตอบตัวเลขค่าเหนื่อยว่ากี่หลัก
ออกตัวว่าเป็นไปตามเรทปกติของงานโฆษณาค่ะ

เพราะว่า ในเรื่องของการรับเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไร

แล้วก็ช่าก็จะดูผลิตภัณฑ์สินค้าด้วย

ฉันก็ไม่ได้มีสัญญากับใคร
แต่ว่าเราก็มีสัญญาใจกับบริษัทแกรมมี่แหละค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้มาทำเพลงอะไรกันตรงนี้
ก็อยากจะให้แยกว่างานมันคนละแบบกันนะคะ

ชาก็ทำงานพรีเซนเตอร์มาเยอะแยะมาก

ก็เล่นมาหลายอย่างมากเลย
มันก็เป็นสิ่งที่ช่าทำเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ที่พี่ช่ารับอยู่ตามปกติที่ท่านรับอยู่อะค่ะ